อัปเดตข่าวคราวเรื่องของสาวซีแนมกันบ้าง

ดีมาก เทรนเดอร์มากจริงนะคะแต่ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
โอ้โหชีวิตของซีแนมก็อีรุงตุงนังพันละวันเหมือนกันนะคุณนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีเกี่ยวกับร้านทำเล็บกับดิวอริสรา
แต่ว่ายังไงรู้ไหมปีนี้มีข่าวดีนะคะ
เพราะว่าซีแนมเนี่ยเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐของเราว่า
เคลียร์คดีจบเรียบร้อยแล้วก็แฮปปี้ดีด้วย
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเรื่องหัวใจ
ใครก็ต้องอิจฉาเธอเพราะว่าปีใหม่ที่ผ่านมานี่
แฟนสาวหล่อที่คบกันมาเก้าปีเขาคุกเข่ามอบแหวนให้กลางยุโรปเลยจ้า

หวานมากแต่ว่าจะลุ้นแต่งอีกคู่หรือเปล่า
มาฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของซีแนมค่ะ
คดีเก่าคือเคลียร์ไปเสร็จหมดแล้วค่ะ

อย่างที่บอกว่าแนมก็เปิดร้านขนตาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เนี่ยค่ะเดือนมีนานี้สาขาสองก็จะเปิดแล้ว

คือจริงแนมเชื่อว่าทุกธุรกิจมันมี
มันอาจจะมีในเรื่องของการไม่ถูกต้อง
หรือว่าอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน

มันก็มีการถูกเซอร์ไพรส์กันที่อังกฤษนิดนึง
ตอนแรกก็ตกใจขอแต่งงานเหรอ
แล้วก็ดิวฉันจะได้ใส่ชุดแต่งงานเหมือนคนอื่นเขาเหรอ

ครบรอบเก้าปีแล้วก็ไม่ได้ขอแต่งงาน

ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อยู่เป็นเพื่อนคู่คิดกันไปเรื่อยอะไรอย่างนี้
ถ้าแต่งนี้จะแบบจะจะล่อนการ์ดเลยค่ะแต่คิดว่าไม่น่า ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วกันนะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะคะยินดีล่วงหน้าแล้วกันถ้าเกิดมีข่าวดีอย่าลืมกระซิบบอกค่ะ คุณ จ้ะ
ทิงไทยรัฐนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ความรักมันไม่เกี่ยวกับเพศไหนเพศอะไรนะ คนเขารักกันเอาก็รักกัน ก็เป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของหัวใจถูกไหม